แรกมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มันไปซ้ำรอยกับเหตุรถทัวร์มรณะสิบแปด
คุณผู้ชมแต่ว่าครั้งนี้เป็นเหตุรถทัวร์ที่ขนพนักงานต่างด้าวมาจากจังหวัดตาก
เข้ามาที่กรุงเทพมหานครระหว่างทางเกิดเพลิงไหม้ครับ
ส่งผลให้มีผู้โดยสารซึ่งเป็นแรงงานพม่า
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตถึงยี่สิบศพด้วยกัน
หนีออกมาได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจนะครับ
ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านของผู้ว่าจังหวัดเมียวดีของพม่าเอง
ก็เดินทางมาให้กำลังใจผู้บาดเจ็บด้วยตัวเองที่ประเทศไทยด้วยนะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์อุบัติเหตุรถบัสโดยสารเป็นแบบชั้นเดียว
ซึ่งเป็นแบบรถร้อนรถพัดลมนะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ สามแปดสองสี่ นครสวรรค์ของบริษัทลาดยาวบริการ
เกิดไฟไหม้บริเวณทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสายแม่สอดตาก
ช่วงหน้าอุทยานแห่งชาติตากศิลปมหาราชตำบลท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
ก็ทำให้แรงงานชาวพม่าเสียชีวิตทันทีจากการถูกไฟคลอก ยี่สิบ ศพ
เป็นชายสองหญิงสิบแปดทั้งหมดในสภาพถูกไฟไหม้เกรียมจนไม่เหลือเขาโครงเดิม
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบเจ็ด คน และรถบัสก็เสียหายทั้งคัน
เนื่องจากว่าคือไฟไหม้แล้วคนที่นั่งด้านกลางถึงหลังหนีออกมาไม่ทัน
ซึ่งบ่ายวันนี้ครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เลยครับไปตรวจสอบไป
เก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่จุดเกิดเหตุ

พบร่องรอยการเกิดไฟไหม้บริเวณห้องเก็บสัมภาระ
ซึ่งอยู่ใต้รถนะฮะซึ่งอยู่ใกล้กับห้องเครื่องด้วย

จนทำให้ผู้โดยสารไม่สามารถหนีออกมาได้

บางคนใช้อุปกรณ์ทุบกระจกออกมาบ้าง
แต่ว่าด้วยความที่ไฟมันโหมเร็ว

มักจะสำลักควันก่อนนะคะทำให้หมดสติ
จากการสอบสวนนายบรรทูลวิทูลอายุ สี่สิบแปด ปี

เขารับแรงงานชาวพม่าจากด่านพรมแดนที่อำเภอแม่สอด
ส่งให้นายจ้างที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณครจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นบริเวณห้องเก็บสัมภาระ
ใต้ท้องรถที่ติดอยู่กับบันได
ก็เลยต้องจอดรถเปิดประตูทั้งสองฝั่ง
แรงงานชาวพม่าวิ่งลงจากรถ
แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่รีบแย่งกันออกทางประตู

ก่อนจะถูกไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนทางด้านนายอูทูลุย
ผู้ว่าราชการจังหวัดเมวดีประเทศพม่าก็
เดินทางมาให้กำลังใจกับแรงงานพม่า

วิสิตดากุลเนี่ยนะคะเป็นผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดตากให้การต้อนรับ
แล้วก็ชี้แจงถึงเรื่องแนวทางในการให้ความช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาด้วยค่ะ
ใช่ครับจริงแล้วเนี่ยคณะของบริการต่างด้าวชุดนี้มากันสี่คัน
คันนี้เป็นคันที่สี่ขับตามมาแล้วก็เกิดเพลิงไหม้
ซึ่งหลายคนก็หลับอยู่ก็เลยหนีไม่ทันนะฮะ
โดยผู้ว่าจังหวัดตากเองก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประสานคณะกรรมการร่วมชายแดนไทยพม่า
ติดตามญาติที่อยู่พม่านะฮะไปรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา

เนื่องจากว่าก็ไม่เกรียมดำเป็นตะโก
จนไม่สามารถจะรู้เลยว่าเป็นใคร
ซึ่งก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนทางนิติวิทยาศาสตร์

ก็เสียใจกับทางด้านของญาติของผู้เสียชีวิตด้วย

แต่ว่ามาทำงานเมืองไทยนะครับ